พูดไปเหมือนกินตุอะไร

ดราม่าคงไม่ใช่มาม่าของชินชินวุฒินั่นแหละ

เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเรื่องรับใช้ชาติใช่ไหม

มีอีกหนึ่งความคิดความเห็นจากรุ่นพี่นะคะ

เขาโพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัว
เล่าถึงความประทับใจครั้งหนึ่ง
ที่ได้มีโอกาสรู้จักกับชินชินวุฒิ

บอกว่าเคยรู้จักนักร้องชินชินวุฒิ

เพราะว่าเคยไปเล่นคอนเสิร์ตงานเดียวกันครั้งหนึ่ง

ในตอนนั้นผมแค่พูดแสดงความยินดี

ตอนนี้เขากำลังจะซ้อมโชว์ของตัวเอง

ให้ผมวงเล็บคนที่เขาแทบไม่รู้จัก

แววตาของเขานะตอนนั้นภูมิใจมาก
นั่นแหละชินวุฒิในความทรงจำของผม
คนไม่รักชาติในสายตาของคนทั้งหลาย
หลายนั่นเองค่ะ ก็เป็นการให้กำลังใจในแบบอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะ มันอ่าน แล้วก็เออหลายคนที่อาจจะคิดไปว่า เนี่ยเหรอเออ ค่ะ คือมัน มีหลายคนใน กระแสโลกออนไลน์ที่เขาบอกว่ารับใช้ชาติ
รักชาติจำเป็นต้องเป็นทหารอย่างเดียวไหม

นี่ก็เป็นอีกหลายความคิดนะคะ

ก็ถือว่าเขาตั้งใจทำงานในตรงนั้น
เป็นคนใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทกับงานสุดจริง

มันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนอยากให้ทุกคน

ก็รับใช้ชาติหมดก็ถือเป็นประโยชน์ต่อสังคม

ผู้หญิงไม่ได้รับใช้ชาติไม่ได้เป็นทหารแบบนี้เราไม่รักชาติหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครพูดรวมให้ฟัง

ดิฉันก็อยากรับใช้ชาติขึ้นมาอีกแล้ว
ค่ะ คุณดิฉันก็อยากไปคุณ คุณไม่ได้